คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเจ้าหน้าที่
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปปฏิบัติการร่วมจับไม้
กับหน่วยทหารกับทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
แล้วก็ถูกลอบยิงตอนที่กำลังจะเดินทางกลับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีการนำศพกลับที่บ้านเกิดด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงเย็นเมื่อวานกันหน่อยค่ะ
โดยศพของเจ้าหน้าที่ก็คือนายกฤษดากาบบัวเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำกลับมาที่บ้านเกิด
หลังจากที่มีการชนะสูตรพลิกศพ
ที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จนเรสวนมหาราชที่จังหวัดพิศนุโลก
โดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่
ได้นำร่างของนายกฤษดากลับมารดน้ำศพ
ที่วัดโป่งน้ำร้อนใต้ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
นี่เป็นบรรยากาศในงานค่ะก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
โดยแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะก็คือคุณแม่พรพินกาบบัวเล่าให้ฟัง
บอกว่าลูกชายกฤษดาเนี่ยนะเป็นคนร่าเริงเป็นคนทำงานเป็นคนที่อัธยาศัยดี
ร่าเริงแจ่มใสทำงานได้เจ็ดปีแล้ว
ตัวจะไปสอบบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานพิทักษ์ป่า
ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยค่ะ
แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก่อนแล้วก็ไม่ได้ล่ำลา
คนเป็นแม่หัวใจแทบสลายเลยนะ
เพราะว่าลูกชายก็กำลังจะสร้างครอบครัวสร้างบ้านลงหลักปักฐาน
มีลูกน้อยน่ารักแต่ก็ต้องมาสูญเสียไปซะก่อน
ส่วนทางด้านนายสมชายวิเชียนกรยารัฐ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าเนี่ยนะคะ
ก็ได้รายงานเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้

แล้วก็บอกด้วยค่ะบอกว่าจะดูแลเยียวยาผู้เสียชีวิต
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบราชการอย่างเต็มที่
เมืองต้นก็จะมีเงินเยียวยาให้ทางครอบครัวนายกฤษดา

ส่วนเรื่องเรียนของลูกนายกฤษดา
ทางมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
ก็จะส่งเสียค่าเล่าเรียนจนจบปริญญาตรี
ส่วนต้นสังกัดก็บอกว่าจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่ง ตอนนั้นทางด้านนายกฤษดา
ก็ไปปฏิบัติการร่วมจับไม้กับหน่วยทหาร

ตอนที่กำลังเดินทางกลับหน่วยถูกลอบยิง
ยิงจากทางด้านหลังผ่านกระจกเข้าที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็เลยมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลวังเจ้า
ทีนี้ก็ไปเสียชีวิตเนี่ยนะคะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วตอนประมาณทุ่มนึงของวันที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพวังเจ้า
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุได้
คือนายสุชาติแทร่จ๋าวอายุสี่สิบแปดปี
จับกลุ่มได้พร้อมกับอาวุธก็คือปืนลูกซองยาว
จับได้ตอนที่นายสุชาติกำลังขับรถสวนกับเจ้าหน้าที่
แล้วพอจับมาเนี่ยนะนายสุชาติก็ให้การรับสารภาพ
ตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่าเป็นเพราะว่าโกรธแค้น
ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจยึดไม้ของกลางนะคะ
เพราะว่าภารกิจของนายกฤษดาเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยาน
ก็เข้าไปตรวจพื้นที่เขตป่าสงวนป่าประดางวังเจ้า
แล้วก็ไปพบไม้แดงหรือว่าไม้กระยาเลยมันถูกโค้น
แล้วก็ตัดเป็นท่อนเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจยึดเอาไว้
ดังนั้นนะครับผู้ต้องหาคือนายสุชาติบอกว่า
ก็แค้นนี่แหละที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจค้น
แล้วก็ยึดของกลางไปก็เลยก่อเหตุนะครับ
ก็แสงความเสียใจกับผู้พิทักษ์พงไพรของเราด้วย
ทำงานอย่างหนักแล้วก็เรียกว่าเสี่ยงอันตรายจริงนะครับ